คุณผู้ชมครับปัจจุบันทั่วโลกกำลังเตรียมรองรับ
สังคมผู้สูงอายุและที่สำคัญอีกหนึ่งอย่าง

สังคมเมืองมีการขยายความเจริญมากมาย
แต่คราวนี้ผมพาไปดูที่ประเทศญี่ปุ่น
เขามีการพัฒนาเมืองของเขา
ตามแบบฉบับของประเทศที่มีความทันสมัย

ติดตามได้จากคุณอัญชลีศรีมั่วครับเชิญครับ
ที่สร้างขึ้นบนพื้นที่ สาม ล้านตารางเมตร
ในเมืองคาชิวะจังหวัดชิบะ
อยู่ห่างจากโตเกียวเพียง ยี่สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ
ภายใต้แนวคิดการเป็นเมืองอัจฉริยะแห่งอนาคต

ที่นับวันจะเป็นเมืองผู้สูงอายุมากขึ้นนั่นเองค่ะ
เข้ามาใช้ควบคู่กับการดำเนินชีวิตจริง

และสำรองไว้ใช้ยามฉุกเฉิน
หรือจะเป็นการใช้พื้นที่ร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ
ห้องนี้จะมีเครื่องจักรเครื่องเลเซอร์

ประชาชนสามารถเข้ามาใช้ร่วมกันได้ค่ะ
นั่นก็คือเรื่องของการโดยสารค่ะ

จะใช้พลังงานไฟฟ้าทั้งหมดเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ รถสกูตเตอร์ แล้วก็รถจักรยานนะคะ

ทำให้ลดปัญหาเรื่องของการจราจร
ไม่มีปัญหารถติดแน่นอนค่ะ

ยังสามารถเลือกใช้บริการจากรถไฟฟ้า

แทนการขับรถเองได้อีกด้วยค่ะ
สิ่งอำนวยความสะดวกเชิงพาณิชย์
อย่างห้างสรรพสินค้า ศูนย์สุขภาพ ร้านอาหาร ร้อยละ สามสิบสาม

และสำนักงานร้อยละสองเช่นกันค่ะ
การวางแผนเมืองใหม่เพื่อรองรับสังคมอนาคต
ในอีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้า
ผู้นำด้านอสังหาริมทรัพย์ของประเทศไทย
เพื่อนำไปปรับใช้กับประเทศไทยด้วยค่ะ
ปัญหาคนเมืองก็มลพิษรถติดนะครับแออัด
นะครับแล้วเศรษฐกิจอยู่ยังไงนะครับ
คนที่ประชากรที่มีสูงอายุขึ้นเรื่อยๆ จะอยู่ยังไงนะครับ
มันเป็นโจทย์ใหญ่ที่เรามองอนาคตภายใน สิบ ยี่สิบ สามสิบ ปีข้างหน้า

กรุงเทพจะพัฒนาไปยังไงนะครับ
อย่างเช่นเรามีระบบรถไฟฟ้านะครับ
แต่ว่ารถก็ยังติดอยู่เรื่อยๆนะครับ
ประชากรของเราก็อายุไม่ใช่อายุไม่ได้เด็กที่สุดในอาเซียนเลยนะ
ก็เริ่มสูงอายุที่สุดในอาเซียนเหมือนกันนะครับ
คำถามเหล่านี้เราถาม นะครับทุกสังคมพยายามหาคำตอบ
แนวทางการพัฒนาของบริษัทอนันดา
คือการนำเทคโนโลยีเข้ามาผสมผสานในการต่อยอดธุรกิจ
โดยเฉพาะนวัตกรรมที่ตอบโจทย์ด้านสุขภาพ
คอนเซปต์ของเราแล้วเราต้องดูประชากรของเรา

ประชากรที่สูงอายุขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
ครัวเรือนที่ขยายครัวเรือนช้าลงนะครับ
ทำยังไงครับที่ตอบโจทย์เขาได้เนี่ย

ไอ ดี โอ สำหรับผู้สูงอายุไหม

เราคุยกันตลอดว่าจะทำยังไง
ที่มันเวลาเราถ่ายออกมาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆตัวสแกน
เครื่องยนต์ของเราก็คือร่างกายของเรานะครับ

เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภค

อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน